ไม่รอดยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ

เป็นแม่นกเขาที่มาสร้างรังกกไข่

ในซอยสวรรค์สี่ทับสามอำเภอเมือง

เขาบอกว่ามีงูเขียวในความยาวประมาณ

เลื้อยเข้าไปทีละนิดทีละนิด

เพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
จากงูเล็กมาดูงูใหญ่กันบ้างค่ะ

แต่ว่าเป็นพี่เหลือมตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ

ดันไปอยู่ใต้หลังคาริมระเบียงกันศาสตร์

ค่ะ เขาเรียกว่าสร้างความหวาดเสียวให้กับนักศึก

ทำไมเขานิ่งอะไรขนาดนั้น เออทีแรกนึกว่ามันเหมือนเป็นสายไฟขดขดขดขดเอาเอาขยับแล้วนี่ เออเออเนี่ยเห็นไหม

ว่ากลัวอะไรนะไปถ่ายเซลฟี่สวยกับพี่
ไปที่ระลึกอะค่ะ บางคนนี่นะเขาบอกว่าเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณ ไปยืนไหว้ขอพรจากงูด้วย ชมคลิปกันหน่อยค่ะ โอ๊ย เหรอ พิเศษนะครับ
นะครับ ที ยู ธรรมศาสตร์ Social Change Maker งงเซย ปูมาบ่อยด้วยเด้อ ตัวนี้แหละครับ เนี่ยมาให้พรแล้วดิว มันมาบ่อยนะเนี่ย
คุณไม่รู้ว่ามันใช่ตัวเดียวกันกับตอนที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้

นั่นแหละเขาบอกว่าคือคือนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กลัวหรือว่าตกใจจนเกินเหตุ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน

งูเหลือมตัวใหญ่ตกลงมาจากฝ้าเพดานที่คุณบอก
ตกลงมากลางห้องเรียนในอาคารบรรยายรวมหนึ่งในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมาแล้ว
แล้วงูเหลือมตัวนั้นก็ถูกจับไปแล้ว

ใช่นะคะนักศึกษาก็เลยเนี่ยถ่ายรูปงูตัวนี้แล้วก็นำมาเขียนไว้บอกว่า

แฮชแท็กธรรมศาสตร์แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วครับ
เบื้องต้นนะคะเดาว่าอาจจะมีรังหรือว่าไข่งูอยู่ใต้หลังคาอาคารนี้
ก็มีการแจ้งที่เจ้าหน้าที่บริหารอาคารเนี่ยนะคะ
ให้มาดูแลแล้วก็วางแผนวิธีการขึ้นสำรวจใต้หลังคาอาคารค่ะ
คือไปดูนะถ้ายังมีรังงูอยู่ก็ให้เอาออก
แล้วก็ไปดูว่ามันจะมีรูตรงไหนที่งูจะเข้าจะออกได้บ้างนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้เลื้อยลงมาอย่างนี้อีกก็น่ากลัวนะ